คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะต้องบอกว่าศิลปินยุคนี้
โดยเฉพาะศิลปินลูกทุ่งเนี่ยค่ะตอนกลางคืนเนี่ยไปร้องเพลงใช่ไหมคะ

เช่นเดียวกับคนนี้เลยนะคะลูกทุ่งสาวโบค่ะ
หนูชื่อโบชอบไปวัดและชอบทำบุญ
เดินสายเข้าวัดเป็นประจำนะคะ

ที่วัดเขาช่องลมจังหวัดชนบุรีนะคะ
แล้วต้องบอกว่าการไปครั้งนี้ของสาวโบเนี่ย
ไม่ทำให้แฟนเพลงนักเสี่ยงโชคผิดหวังค่ะ
เพราะเจ้าตัวได้ทำการจุดประทัดถวายองค์ท้าเวสวรรณ
พร้อมกับปลายประทัดนะคะก็ได้เลขมาฝากแฟนด้วยค่ะ
ซึ่งปลายประทัดของเธอนั้นก็คือ
เขียนว่ามั่งคั่งร่ำรวย
แถวบนแปดเก้าแถวล่างสามหกสอง

ซึ่งแฟนคลับนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่า

นอกจากนี้นะคะเจ้าตัวยังได้ไปไหว้ขอพรองค์พระพิคเนต
ด้วยนะคะที่สวนพระพิคเนธค่ะ
ซึ่งบอกเลยนะคะว่ามาชนบุรีครั้งนี้ก็คือ
จัดเต็มมูแบบว่าเต็มที่

คนนี้คุณอรชรเชิญยิ้มนะคะเห็นแบบใส่กระโปรงบ่อย

พี่อรชรโอ้ยชุดสีส้มมาเลยค่ะ
เดินสายเข้าวัดทำบุญรัวเหมือนกันนะคะ
ล่าสุดนะคะเดินทางไปไหว้ขอพรหลวงพ่อใหญ่ค่ะ
ที่วัดโยธานิมิตรจังหวัดจันทบุรีค่ะ
อยากถามพี่จังเลยพี่ทำไมต้องส้มขปั่นนี้นะคะ
แล้วพอเดินเข้าโบสถ์ไปอุ้ยพระตกอู้สีสถานบุญมาแน่ค่ะ
เดินเข้าไปบวชปุ๊บนะคะเจอเลยค่ะเจอหายนำโชคค่ะ
ว่าแล้วนะคะพี่อรชรก็สะบัดบ๊อบนิดนึงเอาล่ะยกมือไหว้
ล้วงลูกปิงปองขอโชคทันทีค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวก็ไปกับเพื่อนคู่ซีนะคะมองหน้าแบบว่า
ยายอรชรเธอไหว้ขออะไรอยู่หรออะสะกิดกันอ้าวเจ้าขอล่วงแน่จ้า
ไม่ได้ล้วงอะไรนะคะล้วงลูกปิงปองคนละลูกนะคะ
ล้วงเลยค่ะพี่อรชรได้เลขก็คือ
พี่อรชรได้เก้าส่วนคู่สี่เพิ่นก็ได้
ปากแดงแจงแว่งเทเลอร์นะคะ ใช่ค่ะ